ไปดูนี่ค่ะเมนูเด็ดหากินยากที่ทำจากปลาลิ้นหมาหรือบางคนเรียกว่าปลาตาเดียวนะ
เป็นปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็นับวันนี้หาทานได้ยากขึ้นทุกวันแล้วนะคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปดูเมนูที่ทำจากปลาลิ้นหมาหน่อยว่ามันจะมีลักษณะยังไงทำอะไรได้บ้าง
คือเห็นปลาลิ้นหมาแล้วท่าทางบางคนอาจจะเฮ้ยมันกินได้เหรอ หน้าตาเป็นแบบนี้อ้าวแต่พอไปทำเป็นอาหารแล้วยังไง กินได้ น่ากินมากคุณกนกพลหอยสังเจ้าของร้านรับซื้อ
เขาบอกว่าเขาเป็นรายใหญ่ในจังหวัดตราดเลยเขาบอกปลาลิ้นหมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะก็คือมันจะเป็นปลาที่มีหน้าเดียวอะคุณ
คือแบนใช่ป่ะแล้วตาสองข้างจะอยู่ฝั่งเดียวและตัวยาวคล้ายกับลิ้น
เขาก็เลยเรียกว่าปลาลิ้นหมาเนี่ยแหละค่ะปกติทางร้านจะซื้อมาแล้วก็ขายไปแต่ทุกวันนี้ปลาลิ้นหมาเนี่ยหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
บางวันนี้แทบไม่มีเลยแล้วส่วนเมนูที่เด็ดที่อร่อยที่ส่วนใหญ่นิยมทำกันก็คือจะนำมาทอดทานกับน้ำพริกนะเขาบอกอร่อยมาก
บางครั้งชาวประมงที่ออกหาปลาแล้วได้ปลาลิ้นหมามาคือเขาก็จะมาทานทำกันในครอบครัวเพราะว่ามันหายากแล้วอย่างนี้นะถ้าจับได้นิดหน่อยก็เออเอามาทานกันเองอะไรแบบนี้แล้วก็จะมาแบ่งขายให้กับนักท่องเที่ยวได้มาลิ้มลองความอร่อยกันบ้างเล็กเล็กน้อยมันจะไม่ค่อยเยอะทุกวันนี้มันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะหาเมนูปลาลิ้นหมาหรือว่าปลาตาเดียวแบบนี้ทานได้คือต
มาร์เก็ตเนาะเวลาไปเดินกับคุณพ่อคุณแม่แต่ต้องบอกจริงๆว่าเดี๋ยวนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไม่ค่อยมีแล้วเหมือนกัน เออแล้วมันอร่อยมันเหมือนแบบปลามันค่อนข้างเป็นปลาเนื้ออ่อนมันเหมือนจะทานได้ทั้งตัวคุณนึกออกไหมเออแล้วทอดแบบกรอบๆอะ โอ้กลายเป็นปลาที่หายากขึ้นมาแล้ว